แล้วคุณอาร์ตอยู่ข้างหน้าด้วยนะ

มีภาพคู่สุดสยิวกับรูปหนุ่มรุ่นน้องนิกกี้ณฉัตรกอดกันหวานฉ่ำกลางสระน้ำ
แม้จะเป็นการหยอกล้อกันก็ทำให้แฟนคลับแล้วก็คนที่ดูรูปนี้
สงสัยว่าเป็นป่าเดียวกันหรือเปล่า
ดูสายตาดิสายตาแบบดี

กอดเขาก็ได้ เออ

ได้เปิดเผยว่าไม่ได้เปลี่ยนรสนิยมไปชอบไม้ป่าเดียวกัน

ภาพที่เห็นนั้นเป็นแค่หยอกล้อกับน้อง
แล้วก็ยังชอบผู้หญิงเหมือนเดิมหัวใจตอนนี้ยังโสด
แต่มีสาวคุยแล้วครับแต่คุยแค่คนเดียวยังไม่พร้อมเปิดตัว

โกรธยิ่งกว่าเรื่องเก่งอีกนะเนี่ย นี่
นี่พี่ม้าเขามีแพลนจะถ่ายแบบเซ็กซี่

เห็นถึงลำไส้เลยใช่ไหม บ้า
โอ้โหนี่เอาปากกาเมจิกขีดป่ะเนี่ย ไม่

ที่บอกยังไม่เปิดเผยตัวคือคุณออนภานั่นเอง

ก็ฉันเดินออกข้างนอกก็เป็นนอกวงการแล้ว

เอาที่สบายใจมา